เราเคยนำเสนอกรณีที่มีการร้องเรียนว่า
การก่อสร้างทางสำหรับผู้ใช้วิวแชร์
ที่สถานีรถไฟฟ้าสถานีปู่เจ้านั้น

แคบผู้พิการที่ต้องใช้รถวิวแชร์

ล่าสุดทางผู้ว่าการรอฟมออกมายืนยันว่า
จะแก้ไขจุดที่บกพร่องให้เสร็จทัน
ก่อนเปิดให้บริการในปลายปีนี้อย่างแน่นอน

ก็ปัญหาหลักก็คงจะเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกัน
ของหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานต่างๆนะครับ

มันก็จะเกี่ยวข้องกับตัวของเมืองด้วย
ท้าเนี่ยก็จะมีอย่างเช่น อาจจะเป็นอบต.

ยังไงเพื่อให้ให้คนพิการหรือว่าผู้ใช้โดยทั่วไปสามารถที่จะใช้งานระบบขนส่งเนี่ยได้สะดวกที่สุด
นะครับเพราะว่าอย่างฟุตบาททางเท้าก็จำเป็นเนาะมันจะเป็นตัวที่จะช่วยพาคน
เพราะว่าคนออกจากบ้านก็ต้องเดินทางมาตามฟุตบาททางเท้า
นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ
ไม่ใช่รถไฟฟ้าก็สร้างไปเมืองก็ไม่ไม่ได้ทำอะไร
นะครับต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเอง
แต่ว่าไม่ได้คุยกันเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาได้
นี่เป็นเสียงสะท้อนจากสว่างศรีสมตัวแทนผู้พิการใช้วิวแชร์
ที่ระบุถึงสาเหตุส่วนหนึ่งของปัญหา
การสร้างเส้นทางเชื่อมทางลาดขึ้นลิฟต์ของรถไฟฟ้าสถานีปู่เจ้า
ที่สร้างขึ้นมาแล้วแต่คนพิการไม่สามารถใช้งานได้จริง
ส่วนหนึ่งเกิดจากทั้งภาครัฐและเอกชน
ที่ไม่ได้มีการพูดคุยและออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกร่วมกัน

จนทำให้กลายมาเป็นปัญหาและผลกระทบแก่ผู้ใช้บริการอย่างคนพิการ
ที่ไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ให้บริการลิฟต์สำหรับคนพิการได้
เรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ตัวแทนของผู้พิการที่นั่งวิวแชร์ส่วนหนึ่ง
ได้เข้าร้องเรียนและพูดคุยกับกระทรวงการพัฒนาสังคม
รับผิดชอบดูแลสวัสดิการของผู้พิการโดยตรง ซึ่งนายสมคิดสมศรีอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ก็ยืนยันจะรับเป็นผู้ประสานงานและติดต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยว
ขณะเดียวกันก็จะเตรียมหารือร่วมกันถึงมาตรการและแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ของเราเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีหลายหน่วยงานนะครับ
รวมทั้งท้องถิ่นรฟมแล้วก็ในส่วนของ ไฟฟ้าก็ดีเนี่ย
เราได้ประสานเบื้องต้นไปแล้วว่าขอให้รีบดำเนินการช่วยแก้ไขให้เราหน่อย
เนื่องจากว่าสภาพตรงนั้นคนพิการไม่สามารถที่จะวิ่งเข้าไปเอารถวีลแชร์เดินเข้าไปขึ้นลิฟต์ได้นะครับ
ก็ต้องอันนี้อันนี้เบื้องต้นเราประสานไปแล้วครับ
ขณะเดียวกันทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นำปัญหาทางสำหรับผู้ใช้วีลแชร์ที่ไม่สามารถใช้งานได้
ที่สถานีรถไฟฟ้าสถานีปู่เจ้า
สะท้อนไปยังการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.
ในฐานะองค์กรหลักที่ดูแลสถานีรถไฟฟ้า
เมืองตนได้รับการเปิดเผยจากผู้ว่ารฟมว่า

และจะเตรียมเข้าไปพูดคุยกับส่วนท้องถิ่น
ถึงแนวทางในการขยายความกว้างของทางเท้า
และเสาโทรคมนาคมที่เกิดขวางเส้นทาง
เพื่อให้คนพิการสามารถใช้งานได้จริง
ก่อนเปิดให้บริการรถไฟฟ้าในช่วงปลายปีนี้

มันเป็นข้อจำกัดของเรื่องของทางเท้า
ที่มีขนาดแคบจริงนะครับ
แต่เราก็รับทราบประเด็นนี้นะครับ
แล้วก็พยายามคุยกับทางท้องถิ่นอยู่นะครับ
ว่าจะขยายความกว้างของทางเท้าได้ยังไง
ก็จะทำให้เราสามารถขยายความกว้างของทางลาด

สำหรับวิวแชร์เนี่ยให้กว้างขึ้น
ให้สามารถใช้วิวแชร์ได้อย่างสะดวกขึ้นครับ
จากเสียงสะท้อนเล็กของคนพิการผู้ใช้วิวแชร์
สู่ก้าวแรกของการเริ่มต้นแก้ไขปัญหาในสังคมไทย

อย่างน้อยที่สุดหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับปัญหา
ทางสำหรับผู้ใช้วิวแชร์ที่ไม่สามารถใช้งานได้
ก็ได้ตื่นตัว และมองเห็นความสำคัญ รวมถึงตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น พร้อมออกมารับเป็นเจ้าภาพ เพื่อจัดการแก้ไขปัญหาร่วม
ก็จะทำหน้าที่ติดตามความสำเร็จ
ในการแก้ไขปัญหานี้ต่อไป